มาดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเพราะหนุ่มคนนี้ท้าใครไม่ท้า
ท้าหมอปลามือปราบสัมภเวษีและท้าทีมข่าวของเราด้วย
เขาบอกว่าอยากจะให้มาให้หมดเลย

เพราะผมอยากจะช่วยเหลือพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแรง

ผมเสกฝนให้มันตกได้ เดี๋ยว
เสกอากาศเสกแดดให้กลายเป็นฝน

สั่งให้ฝนตกฝนหยุดได้
จริงผู้ชายคนนี้เขาบอกแบบนี้ค่ะ ก็ขอกราบเรียนเชิญหมอปลาช่องสามช่องแปด ไทยรัฐทีวีอมรินทร์ทีวี รายการโหนกระแสและสื่อมวลชนทุกช่องทุกท่านนะครับมาร่วมกันพิสูจน์ในความ
สามารถพิเศษที่ข้าพเจ้านั้นมี คือ ข้าพเจ้ามีความสามารถพิเศษสามารถเปลี่ยนแปลงอากาศให้เกิดฝนได้นะครับ ก็ข้าพเจ้าพิสูจน์ตัวเองมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบ
จึงกราบเรียนเชิญให้ สื่อมวลชนทุกท่านทุกช่อง
มาร่วมกันพิสูจน์นะครับ

สามารถที่จะนำตัวข้าพเจ้า

นี่ค่ะแต่พี่เขาก็พูดแบบมีความหวัง
ว่าพี่เขาจะสามารถช่วยเหลือพื้นที่
ประสบปัญหาภัยแรงแห้งแรงได้

นี่เชิญพี่หนุ่มกัญชัยที่โหนกระแสด้วย ใช่ค่ะ

พี่คนนี้นะคะนายสมบัติจินกรยอดดีอายุสี่สิบสองค่ะ
มีอาชีพขับแท็กซี่นะคะอยู่ที่ปฐุมธานีค่ะ
คลิปนี้นะคะเขาก็มีการเชิญชวน

เพราะพี่เขาก็พูดสุภาพเชิญชวนดีกว่า
เชิญชวนให้ไปดูความสามารถพิเศษของพี่เขาหน่อย
ส่งข้อความส่งตรงไปหาหมอปลาเลยด้วย
ว่าหมอปลามาพิสูจน์หน่อยได้ไหมอยากจะช่วยเหลือคนจริง
วันนี้เราส่งคุณอภิวัตทีมข่าวของเรา

ไปแบบแดดเปรี้ยงเผื่อพี่จะเสกฝนลงมาได้
พี่เขาบอกว่าปัจจัยสำคัญ
ที่ทำให้สั่งให้ฝนตกฝนหยุดได้เนี่ย

ค้นพบความสามารถพิเศษเมื่อสิบปีก่อน

พี่ตกงานนั่งอยู่ข้างถนน

จากนั้นพี่เครียดมากเลย
แล้วตัวพี่มันร้อนแบบตัวร้อนมาก
พอตัวร้อนปุ๊บฝนหยุดปั๊บ

ลองสังเกตตัวเองตั้งแต่นั้นมา ครับ
เวลามีความสุขฝนตก

แต่ห้ามกินพวกของแสลงแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอลนะมันจะเป็นพิษ

ถ้าตัวเองแบบได้กินของที่ดีแล้วตัวเองสบายดีมีความสุข
เรียกฝนได้เลยภายใน สี่ห้า ชั่วโมงฝนตกแน่นอน โอ้โห
พี่สมบัติบอกว่าไม่ใช่สั่งให้ฝนตกได้อย่างเดียว
สั่งให้ฝนหยุดยังได้เลย เฮ้ย
ไปทำงานหนักทำให้ร่างกายร้อน

พี่เขาบอกว่าก็ที่ไหนฝนตกน้ำท่วมอยากให้ฝนหยุด

เดี๋ยวพี่จะสั่งให้ฝนหยุดน้ำจะได้ไม่ท่วม

เดี๋ยวลองพิสูจน์นิดนึงดีไหมพี่อุ๋ยอย่าเพิ่งรีบเชื่อ
อย่าเพิ่งรีบ พิสูจน์นิดนึง แต่ทีมข่าวของเราถามเพิ่มแบบนี้ พิสูจน์ด้วยใช่ไหม อ่าไหนดูหน่อย
ก็พี่เขาบอกเสกให้ฝนตกได้ให้ฝนหยุดได้
อันไหนยากกว่ากันอะสั่งให้ฝนตกกับบอกให้ฝนหยุด
อันไหนยากกว่ากันครับพี่เขาบอกว่าทำให้ฝนตกง่ายกว่า
วันไหนรู้สึกสบายชิวฝนตกทั้งจังหวัดเลย
แต่ถ้าแค่สบายเฉยมันมีสบายหลายขั้นหลายเลเวล
ถ้าสบายเฉยจะตกแค่บางพื้นที่ฝนตกเป็นหย่อม

ก่อนหน้านี้นะคะ สามสี่ วันก่อนพี่สมบัติบอกว่าเขากินของดีมีประโยชน์

ฝนตกที่บ้านฉางปฐุมธานีทุกวันเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยติดต่อไปที่สำนักนายก

ติดต่อไปคนดังหลายคนมากไม่มีที่ไหนตอบกลับเลย
ตัวเองก็ท้าเลยว่ามาพิสูจน์สิ
ถ้าทำไม่ได้ยินดีไปโรงพยาบาลศรีธัญญายินดีติดคุก

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาสนับสนุน

การันตีว่าถ้าได้ผมไปช่วยเนี่ยนะ
อยากให้ฝนตกใช่ไหมสามวันตกทันที

ก็ถ้า

อืมสามวัน ช้า สุดนะ อะอย่างเรามา เจอกันวันนี้ถ้าจะให้มันตกชัวร์ๆเลยก็คือวันที่สาม

ขอโทษเอ่อ

คือทีมข่าวทุกช่องก็พยายามจะให้พี่เขาสั่งให้ฝนตกนะคะ

ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยว่าพี่สมบัติมีพลังวิเศษ
สั่งให้ฝนตกบอกให้ฝนหยุดได้
เดี๋ยวลองฟังเสียงเพื่อนบ้านดูนิดนึง
เขานิสัยอย่างนี้เราก็ไม่คุยกัน

ไม่มีไม่มี ไม่มี ใครเข้ามา สัมภาษณ์อะไรมาเคยอะไรก็มัน เออเออแต่ อืมอืม ไม่มี

อยากเชิญสื่อทุกช่อง
ที่แกบอกว่าความสามารถของแกพิเศษเนี่ย
สามารถเสกอากาศให้เป็นฝนได้

ผมสัมภาษณ์ข่าวอยู่เนี่ยปรากฏว่าฝนตกจริงฮะ
มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกใจอยู่กันมาเป็นเดือนฝนไม่ตก
แต่พอพูดถึงชื่อแกปั๊บฝนดันตกหรือว่าแกจะทำได้
แต่ถ้าแกทำได้รัฐบาลทุกชุดเตรียมนะฮะ
ประเทศไทยเราจะไม่แห้งแล้งอีกต่อไปเพราะมีผู้ชายคนนี้
ที่เขาสามารถเสกอากาศให้เป็นฝนได้เนี่ย สามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ย
อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำครับแต่ถ้าทำไม่ได้ ก็ต้องไปศรีธยาฮะ
เดี๋ยวหมอปลาหมอปลาบอกเนี่ยขนาดผมให้สัมภาษณ์เรื่องพี่เขาเนี่ย
ฝนตกเลยหลังข้างหลังหมอปลา แค่พูดถึงฝนตกเลย
แค่พูดชื่อพี่เขาฝนตกเลยหมอปลาบอกพร้อมพร้อมจะไปท้าพิสูจน์
แต่เพื่อนบ้านแอบบอกมาว่าพี่เขาก็ชอบดื่มเหล้า
เคยมีอาการไปรักษาอาการป่วยทางจิตเวทด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอปลาไปดูอีกทีก็แล้วกัน ค่ะ